ตอนนั้นที่แบบรัศมีแขโดนทำร้ายร่างกาย

เออเราเฟสไทม์ไปรัศมีแขก็เลยไปแค่นั้นแหละ อ่าฮะ คือก็ไม่ใช่เป็นเรื่อง

เขาไม่ได้มา สรุปเขาก็ขอเลื่อนครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วไม่ได้มา

คุณแม่ก็นายก็ให้กลับไงคุณแม่
ไม่ก็ต่อรองต่อรองกับสารอะไรอย่างนี้
นึกออกป่ะว่าทางทางทนายเขาเรียกว่าทนายของเขาเหรอ

เออนี่ทางการนี่มดดำรีบขึ้นรถกลับเลย

งั้นวันนี้นี่คือคือที่ไปขึ้นศาลนี่คือไปเหมือนไปให้การเหรอคะหรือว่ายังไงคะ

ก็ไปตามคือโอเคแหละมันถึงเวลาที่เราต้องไป

เราก็ปฏิบัติตามหน้าที่ของเราว่าสารเขาเรียกเราก็ต้องไปอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งทางอายการทางศาลเขาบอกว่าคดีนี้มันไกล่เกลี่ยกันได้ นะ อืม

แต่ว่าสมมุติว่าทางโจทย์เนี่ยเขามาไม่มา
เดี๋ยวครั้งต่อไปศาลเขาจะนัดอีกทีนึงว่าจะมาวันที่เท่าไหร่
ซึ่งเขาก็บอกว่าวันนี้เป็นวันที่สารนัดไต่สวนมูลฟ้องนู่น

แต่นี่เป็นการขึ้นสารครั้งแรกของชีวิตของฉันนะ

ทนายมดก็หล่อดูทนายมดดูก็หน้าตา เราก็นึกว่าจะแบบว่าเออตื่นเต้นมัน
ให้มันมีบรรยากาศน่าเกรงขาม เธอตั๊กเป็นฝาแฝด เออ นั่งดูผู้พิพากษาแล้วเพลินเหมือนกันน่ะ อ๋อเหรอ
อย่าไปบ่อยเลยแม่เออแล้วอยู่บ้าน ไม่ใช่เธอเราเราเราในละครอะจะ

ไปแบบไปถึงปุ๊บอ๋อผู้พิพากษาทุกวันนี้เราเราชอบคิดกันว่า

ต้องทรงคุณวุฒิ

สุดท้ายศาลก็บอกว่าอ๋อคุณโพสต์ไม่ไม่
ต้องพูดเยอะค่ะรายการของคุณดิฉันก็ดู

ผู้พิพากษาเดี๋ยวนี้ไม่ใช่อายุสามสิบ
พวกเราไปเนี่ยคือแก่ พวกเราเนี่ยคือแก่เพราะ ผู้พิพากษาวันนี้ฉันอุ้ย เหมือนแบบว่าแต่งตัวเฟี้ยวมากเลยอะแบบ ยี่สิบกว่าทั้งนั้นเลยอะ ใช่ อ่าฮะอุ้ยแรงอะ อ่าฮะ ถูกอ๋อก็เป็นแบบ

ยังเป็นแบบเจนใหม่ใหม่แต่ถ้าเป็นคดีแบบหนักหนักเนี่ย

ตัดสินถูกต้องนะครับ

ไปเป็นเซ็นผู้จัดการมรดกที่บ้าน
ก็จะใช้ผู้พิพากษาที่แบบยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย

เขาฟ้องตั้งแต่สามกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนู่นนะ

เขาได้มีเรื่องทะเลาวิวาสกับจำเลยที่สองก็คือแม่

อีแขกนั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างมา
แต่ใส่รองเท้าส้นสูงว่ะแองจี้

มีแข เห็นดูดูยายแขสิ นะฮะน้องเมฆขลาล่อแก้ว นี่นี่ดูยายแข

นะครับผมทรงแขมาแบบ
สูงเลยแล้วตัวแขมันสูงอยู่แล้วอะ
คือบอกตอนแรกแม่แม่หนูหนูเดินไปส่งแม่ที่รถ

อ๋อสัมภาษณ์แขกคนเดียว
เราทำตามทุกอย่างตามที่กฎหมาย ได้ระบุไว้
เราทำหน้าที่ของเราแม้กระทั่งตัวเราจะ
โดนฟ้องร้องเองก็ตามแต่เราก็มา

เพราะสำหรับแขแล้วทำผิดหรือว่าทำถูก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

เท็จทั้งสิ้นก็คือเขาบอกเราคือตัวฉันเองไปอ่านข่าว
เหมือนแบบว่าเขาแขนเกินจริงเออตอนนั้นเราวีดีโอคอร์
ซึ่งเขาบอกว่าเขาใช้ขวดตีไปที่ใบหน้าที่เราพูด
บอกว่าเราไปใช้ขวดตีไปที่ใบหน้าอะไรอย่างนี้
ซึ่งเป็นความเท็จซึ่งวันนี้ศาลเขาก็นัดไก่เกลี่ยใช่ไหม
ก็ไก่เกลี่ยใช่ไหม ก็คือเราไก่เกลี่ยปุ๊บก็ยัง ไก่เกลี่ยหมด

แต่ถ้าครั้งหน้าเขาไม่มาอีกเนี่ยคดีนี้ก็อยู่ที่อายการแล้วว่า
จะสามารถยกฟ้องได้เลย อ๋อแล้วเขาไม่ได้ส่งทนงทนายมาด้วยเหรอคะ?
เขาบอกเขาเปลี่ยนทนาย อ๋อแล้วทนายที่เปลี่ยนก็ไม่ได้มาเหมือนกันอย่างเงี้หรอ
เขาเป็นตัวแทนเขาเพิ่งมายื่นหนังสืออะไรอย่างนี้
ใครจะอยากตื่นเช้ามิ้น ครั้งหน้าฮียี่สิบห้าเมษา
ไม่คือมันไม่ใช่เรื่อง ไม่เดี๋ยวเขาจะต้องขึ้นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะ
เป็นคดีอาญาหนึ่งเคสอันนี้คือเราไปเล่าข่าววันนั้น
คือตอนนั้นไอ้แขโดนตีหน้าปุ๊บแล้วมันเหตุการณ์เป็นไง

ใช่แล้วก็แม่ วันนั้นพี่ก็อยู่ อาจจะเล่าให้ฟังความจริงเมื่อกี้ที่ไม่ได้สัมภาษณ์นักข่าวก็คือเดี๋ยวมาเล่าในรายการ

ฉันไม่พูดไม่เคยสัมภาษณ์อยู่แล้ว เดี๋ยวก็มีอักษรย่อหลุดออกมา

นั้นที่จะต้องมาสัมภาษณ์เนาะคือเอาง่ายๆจะมาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นคืออยู่ดีๆจัดรายการนี้อยู่อะ ไอ้แข ค่ะ
เข้ามาเนอะแม่หนูจมูกหนูจะหักหรือเปล่าไม่รู้

ด้วยความที่จิตไอ้แขมันจิตตกอยู่น่ะ
ก็เลยแขแกไหวไหมอะไรอย่างนี้มันก็เลยเล่าให้ฉันฟัง
ครับ แค่นั้นแหละ
อาการน้องเป็นยังไงบ้างใช่แต่ตอนนั้นแคร์บอกหนูจำไม่ได้แล้วเราถามแคร์แคร์
ตัวมึงใหญ่กว่าวัวใหญ่กว่าควายแล้วทำไมมึงไม่สู้เขาล่ะบอกแม่แม่
ตอนนั้นหนูมึนว่ะนางบอก ใช่ แต่ก็ตัดสินใจถูกแล้วแหละนะฮะ
ที่ไม่สู้ไม่ได้โต้กลับนะครับ นั่นแหละวันนี้ก็บอกแค่นี้
แล้วกันแล้วก็ทั้งหมดก็เดี๋ยวรอวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบห้าเมษา ซึ่งตัว ครับ
มดดำเองก็ไม่ได้ไปแล้วล่ะเพราะกูเป็นทนาย ทนายมดดำคนนั้น อืม
หลายหลายคนถามว่าเป็นใครเมื่อก่อนก็เคยเล่นละครนะ เอาจริงเหรอ?
เมื่อก่อนนู้นมาสิบยี่สิบปีที่แล้วอะไปเล่นละคร นะฮะ ทนาย
เขาบอกว่ามีคนแบบว่าทนายพี่มดดำดูดีจังเลย
นี่นี่ อ๋อ ทุกวันนี้เขาทำงานกับคุณพ่ออยู่ไง เล่นละครเหรอแม่
เมื่อก่อนเขาเล่นกับอะไรเมื่อก่อนเขาเคยประกวด
ของพี่เป็ดไง อ่าฮะอืมทนายตลก เอออะไรอย่างเงี้ย เออคือเนียบ
ตลกด้วยอย่างนี้เหรอ เขาเรียนเก่งเขาเรียนเก่งอะ
ถึงขนาดตอนเด็กๆอะเขาก็เคยไปเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่มอรังสิตเลย นะ อ๋ อ
อันนี้อืมอันนี้ของบ้านป๊านะโอเค แต่เหมือนทนายทุกคนจะต้องมีท่าถือกระเป๋า
เนี่ยมันคือกระเป๋าอะไรพี่มด เอกสาร เออเพิ่งรู้เหมือนกันคำถาม
ทำไมมิ้นเธอเหมือนใช่ไหมเป็นชุด เปิดมาเป็นชุด เสื้อผ้าเหรอคะ
เป็นชุดที่เขาใส่เวลาที่เราดูละครกัน มันเป็นชุด แต่นี่ถูกต้องมันเป็นครุย เหมือนครุยรับปริญญาอะไรอย่างเงี้ย เป็นชุด ครุยครุย ชุด เพราะว่าทุกครั้งเวลาไปทำข่าวสมมติว่ามีใครขึ้นศาลเนี่ยฉากมันจะเป็นฉาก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

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา